คุณผู้ชมค่ะในที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถจับกลุ่ม
นายเอ็มหรือนายตั้มซึ่งเป็นผู้ต้องหา
ฆ่าโหดเศรษฐีนีสายบุญได้แล้วนะคะ
บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะสื่อผิดพลาดข้อมูลหรือเปล่า
บางครั้งก็เอ็มบางครั้งก็ตั้มเขาคือคนคนเดียวกัน
ชื่อจริงก็คือนายวิทูลศรีตบุตร
คือนายตั้มคนนี้พื้นเพเดิมเป็นชาวลำปางเขาชื่อตั้มนะ
พอมาอยู่เชียงใหม่ได้เมียเป็นคนจอมทองเชียงใหม่เนี่ย

เมื่อวานนี้ตำรวจไปจับกลุ่มได้แล้วนะคะที่นครสวรรค์
ใช้เส้นทางการหลบหนีแม้หลอกล่อตำรวจอย่างเต็มที่เลยนะ

ค่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
จับกลุ่มได้เมื่อวานเนี่ยสักประมาณตอนบ่ายสองค่ะ

มอเตอร์ไซคันนี้เห็นไหมขวามือสีดำเนี่ย
คันละแสนหกนะคะไปซื้อที่นครปฐม
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยคือปกติเวลาเราไปซื้อมอเตอร์ไซค์

เขาก็จะมีการถ่ายรูปไว้ใช่ไหม
ถ่ายรูปไว้เนี่ยปรากฏว่าเจ้าของร้านค่ะ
ถ่ายรูปไว้โดยที่ไม่รู้ว่านี่คือผู้ต้องหา

ซื้อสดด้วยนั่นแหละค่ะหนึ่งแสนหกหมื่นบาท ใช่ครับเขาก็เลย
ใช้รถคันนี้แหละฮะคุณผู้ชมขี่หลอกล่อให้ตำรวจสับสนเส้นทางที่หลบหนีนั้นใช้เส้นทางจากนครปฐม
เขาก็เลยใช้รถคันนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยจังหวะที่เขากำลังจะหนีเนี่ยนะฮะ

แล้วเหมือนว่าคนร้ายกำลังรู้ว่าถูกไล่ล่าอยู่
ตำรวจก็เลยใช้รถกระจายกำลังปิดล้อม

ใช้รถเก๋งปาดหน้ารถของผู้ต้องหา
ให้ผู้ต้องหานั้นตกไหลทางแล้วก็หมดหนทางหนีสุดท้าย
ปรีเข้าไปจับกลุ่มล็อกจนหมดอิสรภาพ
แล้วเขาพูดคำนึงว่าผมยอมแล้วครับ
นี่ไงต้องยอมแหละค่ะถึงจุดนี้แล้วนะ

ตำรวจไปค้นรถมอเตอร์ไซคันละแสนหกเนี่ย
ไปเปิดใต้เบาะไปพบเงินสดล้านสองแสนบาท
ไปพบนั่นแป้งโยคีด้วยเอาไปทำไมคะ
ตอนแรกบอกแฟนว่าได้สามแสนใช่ไหม

ล้านสองค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สร้อยคอทองคำหนักห้าบาทด้วย
ตำรวจคาดว่าของกลางทั้งหมดน่าจะเป็นของผู้ตาย
ทีนี้หลังจากที่จับกลุ่มได้ที่นครสวรรค์แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจกองปราบจับกุมได้นะ
ตำรวจกองปราบก็เลยนำตัวนายเอ็มเนี่ย
มาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าคือที่เชียงใหม่

ท่านนี้คือผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้านะคะ
เมื่อวานนี้ท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
หลังจากที่สอบปากคำนายเอ็มเสร็จสิ้น
คือผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเนี่ย

รับสารภาพบอกว่าลงมือก่อเหตุ
ฆ่าเศรษฐีนีก็คือนางสาววันนี้จริง
ส่วนจะมีคนอื่นร่วมด้วยหรือไม่อย่างไร
ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดเพราะอะไร
เพราะจากการสอบปากคำนายเอ็มเนี่ย

พูดแบบหาจุดจบไม่ได้จับประเด็นไม่ได้ค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการสอบปากคำต่อ

ต้องสอบปากคำเพิ่มเติม

คำให้การของนายเอ็มเมื่อวานนี้
ช่างแตกต่างจากคลิปเสียง
ที่ปรากฏออกตามสื่อต่างจำได้ไหมคะ
คลิปเสียงสนทนากับอดีตภรรยา

ตำรวจบอกว่ามันช่างแตกต่างกันซะเหลือเกิน

ยังไม่ได้มีการระบุถึงพฤติกรรมพฤติการ
ในการลงมือสังหารเศรษฐีนีสายบุญว่า
สังหารยังไงเอาอะไรสังหารใช้อะไรสังหาร
และทำกับใครยังไม่ได้ระบุถึงพฤติกรรมนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าหน่อยค่ะ เขาก็รับสารภาพครับในเบื้องต้นก็เขาเป็นคนกระทำการเอง เพียงคนเดียวหรือว่ามีผู้ร่วมมือด้วย ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าเขาก็
พูดไปหลายเรื่องนะครับแต่ว่าเรื่องที่เขาพูดนั้นเราก็จะเก็บหลักฐานพยานหลักฐานพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องหากพาดพิงถึงใครและ
ไม่ตรงเท่าไหร่ ตัวของทอมอุ้มเนี่ยเขาได้ร่วมด้วยไหมฮะ เขาไม่ได้พูดถึง แต่ตัวเขาทำคนเดียว เขาไม่ได้พูดถึงครับ ครับ ณณเบื้องต้นณขณะนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดค่ะที่เมื่อวานนี้นักข่าวของเรา

เมืองนอนของนายเอ็มนะคะที่จังหวัดลำปาง
อำเภอเมืองลงพื้นที่ไปปรากฏว่า

เพื่อนบ้านบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องพ่อของนายเอ็มรู้ข่าวแล้วก็เครียดมาก
กับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้พ่อพยายามปิดบังข้อมูล
ไม่ให้แม่ของนายเอ็มรู้เนื่องจากว่าแม่ของนายเอ็มเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเว
เพราะฉะนั้นกลัวว่าเดี๋ยวถ้ารู้ไปเนี่ยอาการอาจจะกำเริบได้
พ่อบอกว่าก็กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ถ้าเอ็มทำยังไงก็ขอให้เอ็มรับผลกรรมแบบนั้นไป

ทีนี้อีกหนึ่งคนที่โดนสอบเครียดเหมือนกัน
ก็คือแฟนสาวที่ตระเวนกดเงินแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันนางสาวน้ำค่ะ
คือก่อนหน้านี้เคยโดนสอบไปรอบนึงแล้วจำได้ไหม

บอกว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยเธอโดนหลอกด้วยซ้ำ
เพราะว่าเอ็มไปหลอกเธอว่าเป็นเศรษฐี
แล้วเธอก็ไม่ได้รู้เรื่องว่าไปก่อเหตุอะไรมา

คืนที่ผ่านมาตำรวจนำตัวนางสาวน้ำเนี่ยมาสอบเครียดอีกครั้งหนึ่ง
เพราะตำรวจเองก็สงสัยว่าจะไม่รู้ไม่เห็นเลยจริงเหรอ
เพราะว่านางสาวน้ำเนี่ยนะคือโพสต์เฟซบุ๊กนั่งรถของเอ็ม

แล้วก็เนี่ยตระเวนเที่ยวกินอย่างหรูอยู่สบาย
ตามสถานที่ต่างสามจังหวัดภาคเหนือ
มากรุงเทพแล้วไประยองต่อ
ผู้ชายที่ไหนทำไมรวยขนาดนี้อะ

บอกว่าเคยหาลูกค้าให้กับเอ็มช่วงที่นายเอ็มขับแกรปค่ะ

คือเธอบอกว่าเธอทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชนในสนามบินเชียงใหม่
แล้วก็รู้จักกันแล้วก็เคยหาลูกค้าให้นายเอ็มช่วงที่ขับแกรปคาร์ด้วย
พอเธอถามไปนายเอ็มก็บอกว่าเป็นของเพื่อน
ยังคงปฏิเสธอยู่นะคะนางสาวน้ำ
ว่าไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นอะไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเงิน
พอสอบสวนเสร็จค่ะพลตำรวจตรีพิเชษจิรนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรเชียงใหม่ออกมาจากห้องสอบสวน
โดนรุมเลยค่ะผู้สื่อข่าวรุม
จ่อไมค์รุมถามเลยตกลงเป็นยังไงท่านได้ความว่ายังไงบ้าง
พลตำรวจตรีพิเชษบอกสั้นว่าบางเรื่องมันยังเปิดเผยไม่ได้

เดี๋ยววันนี้จะแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าค่ะ
แต่ว่าแน่นอนหลายคนคงอยากเห็นอยากได้ฟังจากปากของธอมคนสนิท
ว่ามีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าจะชี้แจงสังคมอย่างไร
คืออยู่ด้วยกันตลอดเห็นว่าอยู่ด้วยกันตลอดเห็นว่าสนิทกันมาก
แล้วช่วงที่เขาหายตัวไปเนี่ยไม่เอกใจไม่สงสัย

ถ้าไม่เกี่ยวข้องควรจะออกมาบอกให้มันกระจ่าง
คือก่อนหน้านี้สักประมาณสามวันสาวธอมก็คือคุณอุ้ม
บอกว่าเดี๋ยวจะมาแจ้งความสื่อบางสำนัก
บอกว่าคือลักษณะไปหมินประมาทเขาใช่
แต่จนถึงตอนนี้จนแล้วจนรอดก็ยังไม่ปรากฏตัวนะ
ยังเงียบอยู่นะฮะหวังว่าจะออกมาชี้แจง